อุ้ยอุ้ยมันออกไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวป้าจัดการผม มันออกไม่ได้อะ อีมาเบลเอ้ย มาเบลแล้วทำไมเราต้องรั้น

กัน แล้วก็เราก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย แล้วคุณแม่ก็พาน้องไปกำลังจูงไว้อยู่
แล้วทุกคนก็เออสนใจเราเพราะว่าถ่ายรูปเราอยู่แล้วสักพักอยู่ดี
หันไปมองมาเบลก็คือหัวติดไปแล้วค่ะ เพราะว่าน้องคือ
คือน้องเป็นคนชอบแบบอยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ อยากเห็นแบบข้างนอกอยากเห็นว่าเขาทำอะไรกัน
แล้วก็น่าจะได้ยินอะไรสักอย่างก็เลยเอาหัวมุดเข้าไปที่เสาในนั้นเลยค่ะ
คุณพ่อก็เลยแบบพยายามดันออกมาค่ะดันอยู่สักพักหนึ่งจนสุดท้ายก็ออกมาได้ค่ะ
ค่ะตอนตอนแรกน้องก็พยายามจะฝืนตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันแน่นอะเนาะน้องก็แบบไม่ออกสักพักน้องก็เหนื่อยอะค่ะ
แบบทางเราก็คุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่สาวก็เออเอาน้ำให้กิน แล้วก็ค่อยๆลองดูแบบ
สุดท้ายคุณพ่อก็ดันจากข้างหน้าค่ะ แล้วคุณแม่ก็ดึงจากข้างหลัง แล้วก็เลยออกมาได้ค่ะ
คือพอออกมาก็คือสะบัดหัวนิดนึงแล้วก็เดินปกติเลยค่ะแบบไม่ได้สนใจไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลย
คือจริงๆมาเบลอะฉลาดนะคะ คือฟังรู้เรื่องหมดเลยว่าเออใครทำอะไรกันบ้าง
แต่ว่าคือพูดรู้เรื่องหมดเลยแต่อยู่ที่ว่าจะทำตามหรือเปล่าก็อีกเรื่อง
ค่ะ เพราะว่าคือจะชอบกวนนะคะตามสไตล์ไซบีเรียนเลยคือแบบนิสัยกวนมาก
คือจริงๆรู้สึกว่ามาเบลเป็นนิสัยค่อนข้างเหมือนแมวอะค่ะ คือแบบสันโดษมาก
แบบชอบอยู่คนเดียวไม่ได้สนใจใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าคนก็คือจะเป็นเราเองเนี่ยแหละค่ะ
ในการที่จะเปิดรั้วออกไปเอง แล้วบางทีแบบไม่มีคนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ไม่รู้แล้วมาเบลก็สามารถออกไปเองได้ ทุกคนก็งง
แต่ว่าจะมีคุณลุงของเราอะค่ะเขาแบบบางทีเขาก็ขับมอไซค์มาที่บ้าน
แล้วเขาก็เห็นว่ามาเบลกำลังนั่งรออยู่ที่ป้อมยามอะค่ะ
เพราะว่าไซบีเรียนก็จะจำทางไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะเนาะก็กลายเป็นว่ามาเบลนั่งรออยู่แบบตรงนั้นคนเดียว
จนแบบลุงพากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็คืองงไปเลยว่าอ้าวกลายเป็นดังไปแล้วเหรอ คนนี้กลายเป็นดาราไปแล้ว ค่ะ คือน้องปลอดภัยดีปลอดภัยเป็นปกติทุกอย่างค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูไซบีเรียนตัวนี้